ไปกันที่ชนบุรีหน่อยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีส่วนเกินหรือมีคนที่เกินเข้ามาโดยไม่ได้รับการยินยอมจากคนทั้งคู่
มันมักจะเกิดปัญหาเสมอค่ะ คราวนี้มันเกิดขึ้นกับเซียนพระคนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขารู้ว่าเมียเขาอะมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับผู้ชายที่ชื่อตั้มมาสามครั้งแล้ว
เคยจับได้แล้วเคยเคลียร์กันแล้วให้อภัยกันแล้วแต่ครั้งล่าสุดไม่ไหวยังกลับมาเจอกันมาพบกันอีก
ตำรวจภูทรเมืองชนบุรีมาตรวจสอบเหตุรถชนกันในพื้นที่อำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
ก็สภาพอย่างที่เห็นเลยเนี่ยค่ะกระบะอีซูซูเนี่ย
รถเนี่ยถอยเกยขึ้นมาอยู่คันหน้าของรถเก๋งโตโยต้านะคะ
ซึ่งรถเก๋งเนี่ยคือรถของกิ๊กค่ะ
เขาเมียเขาบอกเขาว่าจะขับรถไปหาพ่อแม่ที่บ้าน
แต่เขาอะตะหิดตะหิดใจแล้วเขาก็เลยขับตามมาดูที่บ้านพ่อตาแม่ยาย
เจอรถเก่งคันนี้แล้วจำได้ว่านี่มันรถของนายตั้มนี่
ตั้มเนี่ยเคยมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเมียเขา
เขารักเมียคนนี้มากก็ยอมให้อภัยไป
แต่ไม่คิดว่าจะมาลักลอบพบกันอีก
สุดท้ายถอยรถชนเอาค้อนทุบปล่อยยางรถทั้งสี่เส้นจนลมรั่วออกหมด
ไปฟังเสียงเขากันหน่อย บอกอย่างลูกชายเลยคุยกันบอกว่าเฮ้ยมึงมีเมียอยู่แล้ว
เพราะเรายุ่งกับมันเลยเพราะว่ากูรับเลี้ยงกูดูแลมันกูรักมันอะมึงเลิกนะผมบอกมึงเลิกอะแต่สวมเขาผมตลอดแอบ โทรหาแอบรับ ก็ผมมาตามที่บ้านลูกน้องผมมาทุกครั้งมันออกมันจะมาอยู่บ้านลูกน้องผมก็คือชื่อนกเนี่ยไอ้นี่ก็อยู่ข้างบ้านก่อนอยู่ข้างบ้านมันก็คงจะเป็น spy อะคือติดต่อให้เมียผม แล้วนี่ แล้วนี่มาเห็นไง
แต่ครั้งนี้มามันบอกว่าจะตีตัวไปนครสวรรค์กลับบ้าน
พอมันเจอ อะทุกครั้งผมรับมันมาเรียกมันมันก็กลับ
เพราะมันหลายหนแล้วพี่หนแรกเลยนะจับได้ไปรับผมกลางซอย
เร็วหน่อยมึงอยู่ไหนไอ้ตั้มเดี๋ยวมารับกูกลางซอยเดี๋ยวคนของไอ้ขาวตามมาทัน
นะ รับไปนอนเสร็จแล้วส่งกลับเลยนะอ่านี่หนแรกนะพี่
เนี่ยก็เคยคุยกันเคลียร์กันต่อหน้ากับผู้ชายก็แล้วกับผู้หญิงก็แล้ว
พระคนนี้คือนายสมยศแทร่เตียวอายุสี่สิบสี่ปีเขาบอกว่า
รถที่เสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเขาทั้งหมดเนี่ยมีรถเขามีรถกิ๊กใช่ไหม
แล้วมีมอเตอร์ไซค์อีกสองคันเขาบอกเขายินดีชดใช้ค่าเสียหายรถยนต์ทุกคัน
ยกเว้นรถของนายตั้มไม่จ่ายไม่อะไรให้ทั้งนั้น
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานแล้วก็สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุเอาไว้หมดแล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวรอเจ้าของรถเก่งคู่กรณีก็คือในตั้มเนี่ยนะมาแจ้งความก่อนละกัน
เพราะว่าตอนที่นายสมยศไปถึงที่บ้านตะโกนเรียกทั้งคู่
เรียกทั้งตั้มเรียกทั้งเมียไม่มีใครออกมาชนซะเลยทุบซะเลยเนี่ยแหละค่ะ เป็นเหตุสลด